พลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบนหน้าปก และภายในเล่มยังแสดงพระบรมฉายาลักษณ์ในพระอิริยาบถที่หลากหลาย พระราชประวัติตลอดจนพระราชกรณียกิจต่างๆของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ส่งผลให้คนไทยในประเทศฝรั่งเศสต่างพากันหาซื้อนิตยสารฉบับนี้เพื่อเก็บเป็นที่ระลึก
จนนิตยสารปวงเดอบูฉบับพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขาดตลาดค่ะ

ชาวไทยในฝรั่งเศสกว่า สามร้อย คน
รวมตัวกันที่บริเวณด้านหน้าหอไอเฟลในกรุงปารีส
โดยมีการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
และกราบลงกับพื้นโดยหันหน้าไปยังทิศของประเทศไทย
เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

เอกอัครราชทูตไทยณกรุงปารีส
เดินทางมาร่วมพิธีเป็นการส่วนตัว

นางสาววัชรีเจรสมบัติเจริญ
รองประธานชมรมสตรีไทยในฝรั่งเศส
ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐว่า

ทุกคนอยากกลับไปที่เมืองไทยมากที่สุด
ส่วนที่ประเทศแคนาดานางสาวแพรวพิมพ์
เขียวบริบูรณ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐ
ประจำแคนาดารายงานว่า
เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาของวันจันทร์
ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ชาวไทยในนครโตรอนโตกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
ได้ร่วมจุดเทียนและร้องเพลงสรรเสริมพระบรมี
เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า บริเวณด้านหน้าอาคารเทศบาลนครโตรอนโตค่ะ
ส่วนที่วัดพุทธปทีปในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษก็มีการจัดพิธีสวดพระอภิธรรม
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทุกวัน
ไปจนถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ซึ่งแต่ละวันก็มีชาวไทยและชาวต่างชา
จำนวนมากเดินทางมาร่วมพิธี นอกจากนี้ชาวไทยในประเทศอังกฤษยังมีการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ
และแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้ ที่จตุรัสทราฟาลกาในนครลอนดอน
ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นการรวมตัวของชาวไทยในประเทศอังกฤษครั้งใหญ่ที่สุด
และจะมีชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า หนึ่งพัน คนเดินทางมาร่วมกิจกรรมค่ะ